การแข่งขันฟุตบอลก็ยังมีนะครับในวันนี้วันสงกรานต์คู่ตกค้างไทยลีกนั่นก็คือเกมระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับชลบุรีซึ่งเป็นเกมแรกเรายกยอดมานะครับดังนั้นวันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีการสักแข้งสุดมันแต่อีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นข่าวที่หลายคนสงสัยมากนะครับก็เดินทางไปถึงสนามซ้อมของทีม เอส ซี จี เมืองทองเพื่อสอบถามอาทิตย์ดาวสว่างเกี่ยวกับ ข้อมูลที่มีการบอกมาในโลกอินเทอร์เน็ตที่บอกว่ามีการไป
ก็มีการพูดคุยกันมาหลายต่อหลายครั้งนะครับจริงๆสื่อทีวีเนี่ยรู้มานานเหมือนกันแต่ไม่อยากนำเสนอเนื่องจากว่าอยากให้ชัวร์ก่อนจนสุดท้ายนะครับมีโอกาสไปเจอเจ้าตัวมานะครับเจ้าแบ็กก็บอกว่าก็ยังคงซ้อมกับสโมสรตามปกตินะครับแล้วก็บอกว่ากระแสข่าวที่ออกมามีทั้งเรื่องจริงแล้วก็ไม่จริงแล้วก็ไม่ได้กังวลกับเรื่องนี้ซึ่งผู้ใหญ่ก็กำลังเจรจากันอยู่แต่ส่วนตัวพร้อมจะเข้าไปให้ปากคำนอกจากนี้ยอมรับนะครับว่ารู้จักกับฝ่ายหญิงมาประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วก็เคย
แต่ว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันแม้จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งในระดับหนึ่งแล้วก็เชื่อว่าปัญหาทั้งหมดนั้นจะไม่ส่งผลกระทบต่อการเล่นฟุตบอลให้กับสโมสรและก็ทีมชาติครับ เดิมเฉยเลย กู สำหรับ ในเรื่องนี้นะครับทางด้านพันตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไลผู้กำกับการ สถานีตำรวจ ภูธรคลองข่อยยืนยันว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากอาทิตย์ดาวสว่างนะครับหลังจากออกหมายเรียกไปเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาแต่ก็มีรายงานว่าเจ้าแบ็กนั้นน่าจะเข้าไปให้ปากคำในวันอังคารที่ สิบเก้า เมษายนซึ่งคดีนี้ ต้อง ต้อง
คุณผู้ชมครับมีโทษจำคุก สองถึงสิบ ปีและปรับ สี่พัน ถึง สองหมื่น บาทคดีดังกล่าวนะครับไม่สามารถยอมความได้เนื่องจากเป็นคดีอาญานั่นเองครับ
อีกหนึ่งท่านนะครับพลตำรวจเอกกฤ ษณะ พัฒนา เจริญครับ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะไม่มีการปกป้องแน่นอนหากพบว่ามีความผิดจริงตามที่ถูกกล่าวหาแม้ปัจจุบันนั้นเจ้าแบ็คนะครับจะติดยศสิบตำรวจตรีก็ตามสำหรับเรื่องของวินัยก็ต้องพิจารณาด้วย ก็ตาม ข่าวนะครับ ครับ